มาแล้วจ้าคุณผู้ชมค่ะไปเช็คราคาสินค้าในตลาดวันนี้กันดูจ้า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะเนื้อสัตว์ยังคงที่ในสัปดาห์นี้นะคะ

ใครชอบกินเห็ดมาดูราคาเห็ดสัปดาห์นี้กันหน่อย
เห็ดฟางอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดนางฟ้า ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู สี่สิบแปดถึงหกสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเห็ดเข็มทองอยู่ที่สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ

เพราะว่ายังอยู่ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจกันอยู่